แฉแหลกขยี้ยับจับทุกประเด็น

เค้นความจริงให้คนไทยได้ตาสว่าง
พบกับผมชูวิทย์ตีแสกหน้าที่ไทยรัฐทีวีเท่านั้น
เริ่มวันจันทร์ที่สามสิบมกรานี้

ชูวิคตีแสกหน้า